คุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อเรื่องเหล็กไหลไหม
เหล็กไหลขนาดหัวเท่าแม่มือเนี่ยเชื่อไหม
เวลาเลี้ยงเข้าไปเรื่อยเขาจะขนาดเท่ากำปั้น

ใช่ แล้วเขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้อันนี้ก้อนเท่ากำปั้นแล้วนะ
ตอนได้มาเมื่อสี่ปีก่อนเท่าหัวแม่มือ
เขาเลี้ยงยังไงรู้ไหมเขาเอาน้ำผึ้งค่ะ
เขาเอาน้ำผึ้งเลี้ยงเหล็กไหล

น้ำผึ้งมะนาวอาจจะแบบชุ่มคอแต่อันนี้เขาบอกน้ำผึ้งอย่างเดียวค่ะ
ก้อนหินดำวาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในพานนี่แหละ
เหล็กไหลแล้วนี่คือช่างสงัดวงเขียว
หนุ่มใหญ่วัยหกสิบหกปีค่ะก็เป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแหละ
แล้วก็เป็นชาวบ้านที่หมู่บ้านไทยลื้อบ้านกล้วยหลวงที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เอามาให้นักข่าวดูนะ เมื่อสี่ปีก่อนน่ะลุงไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่เชียงราย
ท่านมอบก้อนหินดำเล็กเท่าหัวแม่มือมาให้ลุงนะ
แล้วบอกลุงว่าเนี่ยคือเหล็กไหลเอาไปเลี้ยงให้มันโตสิอุ้ยลุงก็เอาน้ำผึ้งเนี่ยเลี้ยงทุกวันเลย
แล้วสิ่งดีๆจะตามมาทีนี้สิ่งดีๆจะตามมาปรากฏว่าเหล็กไหลโตขึ้นจริงๆคุณผู้ชม
สีก็ยังมันวาวดำแบบนี้ค่ะ ที่คุณลุงเขาทำวิธีการให้ดูด้วยนะอืม
ก่อนนอนลุงจะอธิษฐานเลยขอให้เหล็กไหลช่วยให้ลุงหายป่วยจากโรคมะเร็ง
ขอให้กิจการของลุงงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะลูกค้าเยอะลูกค้าปัง
ตอนนี้ถามว่าอาการโรคมะเร็งของลุงเป็นไงบ้างดีดีขึ้นเยอะเลย
แล้วลูกค้าล่ะบอกโอ้ยลูกค้านี่มีงานมาให้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านี่แบบไม่ขาดมือเลยอะค่ะ
ลุงเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของเหล็กไหลที่ดึงดูดงานดึงดูดเงินมา
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเรา นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ครับ